หวานเวอร์เบอร์อะไรก็ไม่รู้แล้วนะคะ
คือเหมือนจะหวานกว่าเดิมอะคุณ

คอมเมนต์หยอดกันเนี่ยก็ถี่ยิบด้วย
ส่วนทางโต้งเองเนี่ยบอกว่าก็เป็นการให้กำลังใจซึ่งกันและกันค่ะ
เพราะว่าทั้งตอนนี้นะคะโต้งกับปรางเนี่ยงานหนักด้วยกันทั้งคู่ค่ะ
แล้วก็บอกเลยว่ามีโอกาสได้ไปเจอครอบครัวของกันและกันมาแล้วด้วยนะคะ
โต้งเองชมคุณพ่อคุณแม่ของมะปรางด้วยนะคะ
บอกว่าดีมากเลยใจดีมาก
แล้วก็ฝากด้วยว่าจะฝากฝังดูแลกันยังไงหรือเปล่า

ก็ เจอกันเขาก็จะน่ารักแซวอยู่ตลอด
ล่าสุดก็ไปทำบุญวันเกิดปางก็มีคุณพ่อปางไปด้วยครับ
คุณพ่อปางนี่น่ารักแบบเหมือนเป็นเพื่อนซีปางคนหนึ่งเลย
เป็นทั้งคุณพ่อเป็นพี่ชายเป็นเพื่อนเลย ไม่อยากฝากฝังลูกสาวไหมคะฝั่ง นู้น เออ ดูแลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอ่อ

แต่ก็ทุกอย่างมันก็อยู่ในสายตาเขา

ไม่เลยครับจริงแล้วเหมือนกับ
เราเอ็นจอยทำงานอยากให้เอ็มทำงานเต็มที่
แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันอยู่อย่างนี้ครับ

เพราะว่าคู่นี้คบกันใกล้จะสิบปีแล้วนะคะ